ราวของผู้หญิงคนหนึ่งกินไม่ได้นอนไม่หลับนะฮะ
น้องหมาที่เลี้ยงไว้เจ็ดปีแปดปีแล้วมันหายไปคุณผู้ชม
ไปดูในกล้องวงจรปิดเอ๊ะน้องหมาเดินไปที่บ้านเพื่อนบ้าน
แล้วไม่กลับออกมาอีกเลยครับเข้าไปแล้วก็หายไป
สงสัยว่าเพื่อนบ้านจะเอาไปฆ่าไปทิ้งหรือเปล่านะครับเนี่ยฮะ
นี่คือเจ้าแชมป์ภาพวงจรปิดเห็นเจ้าแชมป์เดินเข้าไป
เข้าไปหาผู้ชายเสื้อดำเสื้อน้ำเงินนะฮะ
ยืนรดน้ำอยู่ใช่ไหม ยืนฉีดน้ำอยู่หน้าบ้าน
แล้วแชมป์เนี่ยก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วแชมป์เนี่ยก็ไม่ออกมาจากบ้านนี้อีกเลยนะครับ
ต่อมามีรถกระบะคันนี้ขับออกจากบ้านโดยที่ท้ายกระบะมีถุงสีเขียวคล้าย
ตัวอะไรบางอย่างอยู่ข้างในเนี่ยฮะ เพราะเหมือนมันเหมือนมันมันขยับ มันขยับเห็นไหมมันขยับเห็นไหมนะเพราะถุงมันขยับตลอดเวลาแบบนี้คุณผู้ชมแต่ว่าถุงมันถูกรัดเอาไว้นะ จากนั้นเนี่ยมีผู้หญิงอีกคนนึงตามมาปิดประตูบ้าน
แล้วก็ขึ้นรถไปด้วยกัน เออมันก็ชัดเจนนะฮะเนี่ยครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเช้าวันที่เจ็ดมกราคม
ในพื้นที่หมู่สองตำบลทัพยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
เจ้าของน้องหมาเนี่ยก็โพสต์บอกว่าหมาของเธอผิดที่เดินเข้าไปในบ้านหลังนี้
แต่ก็น่าจะไล่ออกมามากกว่าการจับใส่ถุงขึ้นรถไป
แล้วขอให้คนที่เห็นถุงสีเขียวลักษณะดังกล่าวช่วยแจ้งบ่อแสหน่อย
เพราะว่าเจ้าแชมป์เนี่ยเป็นสุนัขพันธ์ผสมชิสุ
เลี้ยงมาเจ็ดปีเจ็ดแปดปีแล้วตามันฝ้าฟางมองไม่เห็น
เป็นห่วงถ้าเอาไปปล่อยมันจะเดินไม่ได้แล้วมันก็จะถูกรถชนตายนะครับ
เมื่อวานเนี่ยทางเจ้าของหมาเองก็ไปแจ้งตำรวจให้ดำเนินคดี
แล้วเธอเนี่ยยังโพสต์อีกว่าเจ้าแชมป์เนี่ยอาจจะไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน
แต่เจ้าแชมป์ก็นิสัยดีไม่เคยทำร้ายใครคือมันตัวแค่นี้เอง
นะฮะแถมยังเป็นยามประจำซอยด้วย มันหมาแก่
ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีมันจะไปกัดใครได้ตัวเท่านี้นะฮะ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติมจากคนที่โพสต์
ก็ทราบว่า เจ้าของสุนัขเนี่ยได้มีการไปพูดคุยกันกับเจ้าของบ้านในคลิปแล้ว
แต่ว่าทางนั้นเขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่รู้จัก
ไม่รู้ไม่เห็นว่าหมาเนี่ยมายังไงไม่รู้จักเลย
แล้วบอกไปว่าไม่มีเหตุผลที่จะเอาไปเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็มีแล้วสองตัวจะเอาไปทำไม
ก็เลยขอร้องว่าถ้าหากไปปล่อยที่ไหนบอกหน่อยเถอะบอกหน่อยจะไม่เอาเรื่อง
แต่ว่าทางบ้านนั้นก็ไม่ยอมรับอะไรสักอย่างเดียวนะฮะ
เมื่อวานนะฮะตำรวจเองก็มีการเรียกคนในบ้านที่เจ้าแชมป์เดินหายไปมาสอบปากคำ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายไปของน้องหมาตัวนี้หรือเปล่านะครับ
กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ต้องมีกล้องวงจรปิดวงจรปิดอยู่ทุกที่เลย